สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
กลับมาเจอกันวันจันทร์อย่างนี้เนาะ เป็นวันที่อากาศดีสุด ครับผม
อะฝนตกนะวันนี้ จริงฝนตกสองวัน ติดกันแล้วสอง วันเมื่อวานนี้แบบเฮ้ยดีใจมากแล้ว
แต่วันนี้เห็นไหมกรมอุตุอย่าประกาศว่ากรุงเทพจะฝนตก
เพราะมันไม่ตก เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะตกตอนไหน ใช่อืมเออยังไม่ตก ใช่ค่ะ
ก็ขอให้ตกแล้วกันเสียงหนูว่าไปแล้วนะ
หนักมากแต่ว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้หลังจากที่ฝนตกวันเสาร์กับวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
เหมือนทำให้อากาศในกรุงเทพกับปริมณฑลดีขึ้น
ตะวันออก ภาคตะวันออกดีมากทุกจังหวัดภาคใต้ดีมากทุกจังหวัด
กรุงเทพกับปริมณฑลถือว่าดีค่อนไปทางดีมาก
จะหนักก็คือเหนือกับอีสาน ใช่ อ๋อเหนือไม่ได้ช่วยอะไร
เจ็ดจังหวัด เจ็ดพื้นที่ อีสานเนี่ยเกินค่ามาตรฐานหนึ่งพื้นที่ ครับ อือฮึ
กลางและตะวันตกเกินค่ามาตรฐานหนึ่งพื้นที่ครับ
ภาคเหนือที่เขาบอกว่าเกินข้ามมาตรฐานเนี่ยมีเชียงราย
พยาวน่านเชียงใหม่ลำพูนสุโขทัยสระบุรีอุบลราชธานี
ลำปางรอด ลำปางยังดี เพราะอะไรมันเกิดจากการเผาเหรอ ลำปาง
นายกก็กำชับไปแล้วว่าเฮ้ย ต้องของงดการเผาก่อนแล้วกัน ไม่แน่ใจว่า
จะยังทิศทางลมจะยังเกี่ยวอยู่ไหมเพราะว่ามันมันก็ติดกับเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่รู้ว่าของเพื่อนบ้านที่
ก็จะช่วยให้เหมือนกับเราหายใจใช่ได้คล่องขึ้นนะคะเจ็ดถึงสิบสามใช่ค่ะเขาบอกอ๋อมันมีลมใต้

พัดฝุ่นละอองออกจากพื้นที่ด้วย แต่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือต้องเฝ้าระวังภาคเหนือตอนบนกับล่าง ครับ
ในช่วงวันที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดแล้วก็วันที่สิบสามเอาจริงๆก็คือทั้งสัปดาห์เฝ้าระวังเลย
เหนืออาจจะต้องใส่หน้ากากกันค่อนข้างแบบมิดชิดนิดนึงแล้วก็พยายามเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งใดๆนะคะ
เพื่อป้องกันเรื่องของสุขภาพ อ่าวันนี้โซนบ้านมดตกไหม บ้านพี่ชาวตกนะ ไม่ตก
วันนี้กรุงเทพบางจุดก็ตก แถวรามอินทราครับ ตกหนักเลยฮะช่วงประมาณบ่ายสอง ฝนตกอะคะ
มันกำลังค้างอยู่ อ่า รีโมทป่ะคะ โดนรีโมทไม่รู้ว่ารีโมทหรืออะไร ไม่ใช่รีโมทแต่ว่าถ้าสมมติว่าจอดับปุ๊บแต่สามารถพูดคุย

เนินการแล้ว เขากำลัง อ่า หรือไม่ก็โปรดเป็นอ่าเปิดเป็นโหมดอ่าอ่าเครื่องบิน ใช่ อืม เขาบอกให้เราปิดเครื่องด่วน เครื่องบินอะ
เราขึ้นเครื่องบินแล้ว ต้องปิดหมด ตัดสัญญาณไปเลย เพราะฉะนั้นวันนี้โอเคประเด็นอยู่ที่ว่าลุงป้านะคุณพ่อคุณแม่ก็คือตัดสัญญาณตัด สัญญาณถูกต้องใช่ครับ
จะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ จะคิดว่าเครื่องแห้งเครื่องรวงแบตหมดมันไม่ อืม
มันเหมือนลักษณะแบตหมดอะน้อง ที่อยู่ดีมันดับไปเลย ใช่ครับ

แต่วันนี้ขอเตือนกันอย่างเป็นทางการนะฮะสำหรับเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้า
ตอนนี้เขาเปิดให้ประชาชนเนี่ยจองสิทธิ์ได้ในวันที่แปดมีนาคม
แล้วก็จะใช้ได้เนี่ยคือวันที่สิบเอ็ดมีนาคมถูกต้องไหม
อันนี้คือที่รัฐบาลเขาทำให้นะครับ
แล้วก็ยี่สิบเจ็ดเมษายนเนี่ยจะเป็นวันที่เขาไปจองโรงแรมได้เป็นวันสุดท้าย
เพื่อให้วันที่สามสิบเมษายนเป็นวันสุดท้ายของการเดินทางแล้วก็สิ้นสุดโครงการเนี่ย
ขนาดนี้ปรากฏว่ามิจฉาชีพเร็วกว่า ไอ้เราเที่ยวด้วยกันเนี่ยค่อนข้างจะแมส
เพราะคนทุกคนอยากจะเที่ยว เราอยากจะไปได้ส่วนลดโรงแรม ใช้เยอะ
อ่าใช่ครับ เครื่องบินอะไรต่างๆนานาใช่ เราอยากจะได้ส่วนลดที่พักเราอยาก
ปรากฏว่าขณะที่ตอนนี้กลุ่มมิจฉาชีพเขาจะส่งข้อความไปหลอกประชาชนอย่างนี้นะฮะ
เขาจะลงว่าลิงก์เพื่อลงทะเบียนร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้า
ซึ่งในเว็บไซต์เนี่ยเราเที่ยวด้วยกันดอตคอมเนี่ย
ได้ขึ้นข้อความประกาศแจ้งเตือนประชาชนให้ระวังกลุ่มมิจฉาชีพแล้วนะฮะ
ขณะนี้เนื่องจากโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้าเนี่ย
เอาจริงขอประกาศอย่างเป็นทางการยังไม่ได้เปิดลงทะเบียนใดทั้งสิ้นนะครับผม
ยังไม่มีการเปิดลงทะเบียนใดทั้งสิ้น แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการเตรียมเปิดลงทะเบียนผู้ใช้สิทธิ์
จึงยังไม่มีการดำเนินการลงทะเบียนใดเพราะฉะนั้น
วันนี้ถ้ามีอะไรก็แล้วแต่ลิงก์อะไรเข้าไปแล้วแต่ว่า
เราลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้าปุ๊บ ไม่ ปลอม ปลอมปลอมแน่นอนนะครับหยุด เลยอืม ครับ
เชิญชวนให้เข้าร่วมโครงการเนี่ย ขอให้ระมัดระวัง อย่าหลงเชื่อ
อย่ากรอกข้อมูลบุคคลหรือคลิกเข้าไปในลิงก์ดังกล่าวโดยเด็ดขาด
แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลขอให้ติดตามทางเว็บไซต์นะฮะ
อันนี้ขอประกาศอย่างก่อนที่จะไปข่าวอื่นกันเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะคือเอาจริงเราไม่สามารถห้ามมิจฉาชีพได้ว่า
อย่าส่งลิงก์ปลอมมานะถูกต้องคงไม่ได้ก็เลยต้องพยายามช่วยกันประชาสัมพันธ์
คือแบบใครที่ดูอยู่บอกพี่บอกน้องบอกลูกบอกหลานบอกพี่ป้านะ
ปู่ย่าตายายทุกอย่างคือต้องช่วยกัน ก็ต้องระมัดระวังด้วย
ค่ะ นะครับเพราะว่าโจรมาในรูปแบบที่อะไรมาใหม่ปุ๊บเขามาใหม่
พร้อมกันเป๊ะเลย ทันตลอดเลย ครับผม ทันตลอดเลย
ว่ากันไปเรากลับไปที่ตอนนี้คอนเสิร์ตเริ่มกลับมาปุ๊บ
เราก็จะเริ่มเห็นศิลปินเนี่ยโดนหลายอย่างเช่นโดนเอาเงินโยนใส่ อืม
เขาบอกว่าเมาลูกค้าบอกเมาใช่ไหม

ใช่ เหมือนเขาพยายามจะฟังว่า

ถูกต้องคือชายปริศนาเนี่ยบุกขึ้นไป
ต่อยถึงบนเวทีเลยนะฮะจากคลิปที่เมื่อกี้เราเปิดให้คุณดูเนี่ยอืม
เจ้าหน้าที่ขนาดที่เจ้าตัวก็คือคุณเอ๊ะเนี่ยกำลังร้องเพลงอยู่ ครับ
โดยพบว่าผู้ก่อเหตุเป็นลูกค้าที่มาเที่ยวแล้วก็มาตามหา พี อาร์ค่ะ
คือคงมามาหาพีอาร์ที่ร้านอะ นะครับซึ่งคืนเกิดเหตุเนี่ย
หาตัว พี อาร์ ไม่เจอ ที่เขาบอกเขาหาแฟนเขาไม่เจอ อืม ค่ะ ครับ
เลยออกอารวาสในส่วนอาการบาดเจ็บของเอ๊ะเนี่ยก็เจ็บบริเวณกกหูด้านซ้ายมีรอยแดง
แล้วก็ต้นสังกัดยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะฮะ

แล้วก็ขอประนามการกระทำของผู้ชายคนดังกล่าว

ถูก ใช่นี่ ปรากฏวันนี้ ยีน ยีนเนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุ
เดินทางเข้ามามอบตัวต่อเจ้าหน้าที่ สภ.ครับประตูน้ำจุฬาลงกรณ์

สาเหตุที่ทำไปเนี่ยเพราะเมาขาดสติ นะครับ อืม
ก็ตอนเกิดเหตุน่ะไม่ได้จะไปต่อยหรอก

จะไปแย่งไมค์เพราะอะไร จะประกาศตามหา พี อาร์ สาวซึ่งเป็นแฟนของเขา เนื่องจากก่อนหน้านี้ทะเลาะกัน
แล้วมาชกศิลปินเนี่ยเออถ้าเป็นศิลปินของฉันฉันก็ไม่ยอมเหมือนกัน

เหมือนเขาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจชกเป็นจังหวะสะบัดมือ จะหยิบไม้อะไรแบบ
ซึ่งก่อนหน้านี้ ไม่ได้ตั้งใจจะไปชกแต่จะไปแย่งใหม่
เพื่อประกาศตามหาพีอาสาวที่เป็นแฟนเนื่องจากก่อนนั้นเนี่ยทะเลาะกัน

แล้วไม่ได้เจอกันมาสองวันแล้ว ขอโทษนะสองสัปดาห์แล้ว
ตนไม่ได้มีเจตนาทำร้ายร่างกายคุณเอ๊ะตอนนี้ไม่มีที่ยืนในสังคมแล้ว
ยืนยันต่อจากนี้จะเลิกกินเหล้าตลอดชีวิตไปฟังเสียงสักนิดหนึ่งฮะ
เมาขาดสติครับ ตั้งใจจะไปหาแฟนด้วยแล้วผมไม่ก็ไม่เจอแฟน แต่พอไม่เจอแฟนสักทีฮะแล้วทำไมต้องขึ้นไปนะตรงนั้นเพื่อจะไปหาคุณเอ๊ะฮะ ผมอยากไปอยากจะไปเอาไม้ครับ ว่าจะตามหาแฟน เอาไหมประกาศแล้วฮะ อ๋อแต่ตอน
นั่นคือทราบใช่ไหมว่าคุณเอ๊เขาร้องเพลงอยู่ ครับ ทราบไหมครับว่าเป็นเอ๊ะจิรากรนะครับ ทราบครับ อืมเจตเจตนามีแค่โทษทีฮะไปแ
งไมค์เพื่อประกาศตามหาแฟนนะฮะ ใช่แล้วพอดีผมตกใจกาดวิ่งเข้าเข้ามาล็อกผม อืมแต่ทำไมโทษทีมันมีจังหวะที่ว่าพอเขา
ก็เลยมาที่นี้แล้วถามว่าศิลปินมันเกี่ยวอะไรด้วยฮะ
คือเหมือนตอนแรกอะค่ะเขานี่คือครั้งที่สองที่เขาขึ้นเวที

คือขึ้นไปประชิดตัวแล้วก็เหมือนแบบพูดอะไรสักอย่าง

พอกาดเดินขึ้นมากันปุ๊บผักกาดออก
แล้วมืออีกข้างก็เหวี่ยงป้าบเข้ากกหูซ้ายพี่เอ๊ะ

แต่จริงปกติแล้วเวลาแบบศิลปินขึ้นไปร้องเพลงอะ
เขาไม่ให้แฟนคลับขึ้นไปประชิดตัวอยู่แล้ว

ถูกต้อง ใช่แต่มันไม่ค่อยมีใครขึ้นไปถึงเวทีแบบประชิดตัว
ไม่แต่ว่าโอเคเขาบอกเขาดื่มแต่เช้าแล้วเขาเมา
แล้วเขาบอกว่าไงนะคะจะขอเลิกกินเหล้าตลอดชีวิต

คือถ้ากินเหล้าแล้วดูแลตัวเองแบบไม่ได้คุมสติไม่ได้อย่างนี้
ไม่กินดีที่สุดเพราะว่าเนี่ยผลลัพธ์
ปรากฏว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐของเรานะฮะ
อยู่เรียบคลองสามเนี่ยแหละปฐุมธานีที่เกิดเหตุเนี่ย
โดยเจ้าของร้านก็เปิดเผยว่าจากเหตุการณ์ที่เอ๊ะจิรากรถูกแขก
มาเที่ยวในร้านเนี่ยขึ้นไปชกใบหน้าหนึ่งครั้งเนี่ย

หลังจากก่อเหตุชายเสื้อขาวที่นั่งโต๊ะเดียวกันกับเพื่อนรวมห้าถึงเจ็ดคนเนี่ย

พวกพากันขึ้นรถเก๋งสีบรอนเงินแล้วก็รถจักรยานยนต์ไปอีกหนึ่งคัน
หลบหนีมุ่งหน้าไปทางอำเภอคลองหลวง
แม่ค่าอาหารสามพันเจ็ดร้อยสิบบาท
ก็ยังไม่ได้ จ่าย นั่นไง ยังไม่ได้ จ่ายอีกด้วย ขณะเดียวกันวันนี้เพจโหนกระแสได้รับความคืบหน้า
โดยระบุว่าเอ๊ะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบมาให้
รับว่าตอนนี้ยังรู้สึกเสียขวัญอยู่นอนไม่ค่อยหลับ
ขอเวลาอีกสักสองสามวันเนาะจะออกมาเคลียร์ทุกข้อสงสัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นะฮะก็คือคุณเอ๊ะเป็นฉันฉันก็ช็อก
เนี่ยรักในผลงานรักในตัวศิลปินเราทุกคนก็ควรให้เกียรติกันนะครับ
ขอบคุณทุกความห่วงใยของทุกคนนะครับช่วงนี้นักร้องโดนกันเยอะจริง
รายด้วยกันนะ ห้ารายนะในระยะเวลาประมาณสามเดือนนะ ครับ ห้าราย ฮะ
มีคุณโจอี้โดนปลาเงินใส่หน้าคุณเอ๊ะโดนต่อยหน้า
แล้วคุณจ้องเลยแล้วก็น้องทอยชวนให้กินเหล้า
เลยแล้วก็คุณอาร์มชุติมาก็โดนปลากุหลาบใส่หน้า นะฮะ
ห้า ห้ารายด้วยกัน ซึ่งก็ต้องติดตามกันมันเป็นสิทธิส่วนบุค
คนเนอะ บางทีไม่ควรไหมเมา ใช่คือเอาจริงจริงคือนักร้อง
เขามีสิทธิ์นะคะเขาจะรับเหล้าคุณหรือไม่รับก็ได้เนาะ

แล้วบางทีเขาร้องเพลงอยู่เขาอาจจะยังไม่อยากดื่มมันก็ได้
ไม่ใช่แปลว่าแบบทำไมอะให้แล้วไม่รับน้ำใจเหรอ

ต้องเข้าใจก่อนนะแต่คนส่วนใหญ่พอเมาก็ไม่ค่อยสนอะไรเท่าไหร่ไง
อืมมันเก็บอาการไม่อยู่ไงสติไม่มี
นะครับก็อย่างที่บอกกันอ้าวเดี๋ยววันนี้มีความคืบหน้าของครูบาไก่

แล้วก็บอกอย่าให้ครูบาไก่ศึกเลย
น้ำตาไหลรินเลยนะ ชาวบ้านบอกน้ำตา
ช่วยรักษาใจชาวบ้านหน่อย
แล้วแต่ชาวบ้านบอกเฮ้ยคนละกรณีกันชาวบ้านบางคนบอกรู้ ว่าพระ
นั่นน่ะของใหม่ เขาบอกเขารู้เพราะกรมศิลปากรเคยบอกแล้วไม่ใช่ อืมชาวบ้านก็รู้ รู้
ใช่ใช่ตั้งแต่ตอนนั้น แต่ชาวบ้านก็ไม่ได้ติดใจอะไร
ว่ารวมตัวกันนะฮะมาบอกเลยว่าไม่ได้
อย่าให้ ครูบาไก่ห้ามศึกขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวกลับมาจะไล่เรียงรายละเอียดให้ฟังฮะ
ครับผมขอรบทรงชาติสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ก่อนไปดูครูบาไก่ดูมาเก้าแปดแปดแปดก่อน

โดนจับแล้ว อุ้ยโดนจับสามสิบสองคนแล้วตอนเนี้ย
แต่ตัวสี่คนพี่น้องตอนนี้ตัวหนึ่ง โดนออกหมายจับ๑

โตของสี่พี่น้องบ่อใบไม้ที่โดนออกหมายจับแล้วแต่เขาเดินทางไปฮ่องกงพร้อมกับน้องอีกสองคน
แล้วก็ยังไม่กลับมาทั้งสามคนแต่ว่าน้องสองคนนั้นไม่โดนหมายจับ
เพราะยังไม่เจอส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงโยงไปไม่ถึง
ส่วนอีกคนนึงที่ชื่อไบร์ทที่ว่าเป็นรองสารวัตรใช่ไหมคะคนนั้นก็ออกนอกประเทศเหมือนกัน
แต่ว่ากลับมาแล้วแล้วก็โดนจับเจ็ดวันแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมาเก๊าแปดแปดแป
นะคะที่โดนจับเนี่ยโดนจับเพราะว่าผิดวินัยตำรวจในเรื่องของการลาราชการ
เกินกำหนดไม่เป็นไปตามระเบียบ
ก็เลยโดนคุมขังอยู่ที่สพท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเจ็ดวัน
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเบ้นยังตามตัวไม่ได้
และมีหมายจับข้อหาก็คือเปิดให้เล่นพนันออนไลน์นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้พบตรสั่งการให้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นำกำลังชุดสืบสวนเปิดปฏิบัติการทลายเครือข่ายมาเก้าแปด
แล้วก็เห็นว่าในห้องว่างเปล่าและเหลือเอกสารแค่ไม่กี่ชิ้นเอง

คือเขาจ้างบริษัทเอกชนมาขนเอกสารสำคัญออกไปหมดเลย
แล้วตำรวจขอไปดูกล้องวงจรปิดที่คอนโด

ที่อยู่ในลิฟต์เนี่ยน้องมิ้น อ่านี่ฮะ ใช่อยู่ในลิฟต์หกเจ็ดลังอะค่ะ อ่าเนี่ย
อันนี้ตอนตีสองยี่สิบสี่นาที
ห้องก็เลยเหลือแต่อะไรแบบเล็กน้อยแบบ
แต่ว่าตำรวจก็เก็บทุกอย่างหมดเหมือนกันนะคะ
แล้วก็มีการแบบไปขยายผลตรวจสอบ
หลายที่อย่างที่เราเห็นว่าไปขยายผลที่
ออนิกซ์ขับที่ อาร์ ซี เอ ใช่ฮะ
เพราะว่าเหมือนเขามีชื่อเป็นหุ้นส่วนใหญ่อยู่
แล้วก็ได้รับเรื่องร้องเรียนมาเรื่องยาเสพติด
ตอนตำรวจไปค้นก็คือเจอยาเต็มพื้นเลย
เจอทั้งเม็ดเจอทั้งที่เป็นผงอะไรอย่างนี้
หล่นอยู่เต็มพื้นก็คือเก็บทุกอย่างเอาไว้
ไปตรวจสอบโกดังย่านกรุงเทพกรีธา

ใช่เขาใช้ที่ตรงนั้นเป็นที่เก็บรถหรู

ซึ่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพยานหลักฐาน

คันนี้เนี่ยเป็นเจ็ดในห้าสิบคันทั่วโลก
และมีคันเดียวในประเทศไทย

ไม่กล้าไม่กล้าคำนวณเลย สี่สิบถึงห้าสิบ
ล้านนี่ราคากว่าสี่สิบล้านลูก
เพราะมันเป็นคือเป็นเจ็ดคันในห้าสิบคันทั่วโลก
ก็เดี๋ยวจะตรวจสอบหาความเชื่อมโยงด้วยว่า
เอาเงินจากไหนอะไรยังไงแบบไหนนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็แสดงหมายค้นขอตรวจสอบทรัพย์สิน
ซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะเป็นของกลุ่มพี่น้องสี่บอใบไม้นี่แหละ
เป็นของกิติพงศ์ขจรบุญถาวรก็หนึ่งในสี่นะคะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาสิบสามหมายจับ

จุดที่สองไปโชว์รูมรถหรูย่านพัฒนาการ
เพราะมีเบาะแสว่ามีการเอารถลัมโบกินี่มาฝากจอดไว้ที่โชว์รูมนี้
ตอนนี้ยังติดตามอยู่นะคะว่าจอดไว้ตรงไหนหรือว่าซ่อนไว้ตรงไหนหรือเปล่า
ซึ่งเหมือนกับว่าหลังจากที่คุณดิวออกมาโพสต์แฉ
ก็มีการเอารถสไลด์ค่อยเคลื่อนรถหรูไปซ่อนตามโกดังตามอู่ต่าง

จุดที่สามคืออู่ซ่อมรถยนต์ในโคราช

เรื่องต้นเขาได้ข้อมูลมาว่ามีรถของเบนท์เดมอนสองคัน
แข่งขันไปเมื่อปีหกห้าคือปีที่แล้ว
แล้วก็มีนิสันเซฟิโรสีชมพูที่เป็นรถซ้อมแข่ง
ก็ตรวจยึดแล้วก็สอบปากคำเจ้าของอู่แล้ว
ใช่แล้วชุดสืบสวนก็นำกำลังพร้อมกับหมายค้นไปตรวจสอบบ้านของพี่น้องสี่บอด้วย
บ้านของบอส มีคอนโดหรูย่านสาธรณ์ที่เป็นที่พักของบิ๊ก
คอนโดหรูย่านเจริญนครที่เป็นที่พักของร้อยตำรวจเอกคุณากรหรือว่าไบรท์ ครับ
แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่เป็นกลุ่มคนสนิทพี่น้องสี่บอ
ก็คือนายกวินวัฒน์เป็นโปรแกรมเมอร์ นายนพนัท นายจักริดมือขวาของเบนเดมอน
นายนัฐกรที่ทำหน้าที่ดูแลเต็นต์รถหรูให้แต่ว่า เหล่านี้ก็คือโดนโดนโดนเรียกมาหมดแล้ว

ซึ่งเรื่องนี้ผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ตอนนี้คือขยายผลหาความเชื่อมโยงทุกเส้นทาง

ไม่ได้จำกัดเส้นทางด้วยว่าเราจะดูแค่เรื่องยาเสพติดดูแค่เรื่องฟอกเงินหรืออะไร

กรณีของร้อยตำรวจเอกคุณากรหรือผู้กองไบร์ทอะ
ที่ถูกคุมตัวที่สพท่าอากาศสุวรรณภูมิเจ็ดวัน
โดนเรื่องผิดวินัยตำรวจในเรื่องการลาราชการ
เดี๋ยวจะครบกำหนดเจ็ดกุมภาพันธ์นี้ก็คือวันพรุ่งนี้
เรื่องต้นส่งหนังสือไปต้นสังกัดให้นำตัวมาสอบปากคำหาความเชื่อมโยงแล้ว
ทีนี้จากการสืบสวนชุดทำงานก็ขยายผลหาความเชื่อมโยงเครือข่ายไปเรื่อยนะคะ
ตรวจสอบเชิงลึกแล้วเนี่ยก็คือมีผับสองแห่ง
เจอข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่ขยายผลได้ด้วย
ตำรวจลงไปเรียบร้อยเจอยาที่พื้นเยอะมากนะเมื่อวานนี้
ตอนนี้แนวทางการสืบสวนเขาบอกว่าบางส่วนอยู่ในประเทศบางส่วนออกนอกประเทศไปแล้ว
ยืนยันว่าคดีนี้ตำรวจดำเนินการอย่างเต็มที่เจอหลักฐานถึงไหนขยายผลถึงนั่นเจอที่ใครจับคนนั้น
และคดีนี้มันมีข้อหาในเรื่องความผิดฐานฟอกเงินด้วย ถ้าเส้นทางการเงินโยงไปถึงใครทุกคนต้องมาให้การสอบสวนให้การ ครับ
แล้วก็ตำรวจฝากเตือนไปกลุ่มพี่น้องสี่บอด้วยว่ายิ่งดิ้นคนรอบข้างยิ่งโดน อื
แล้วก็ปฏิเสธกระแสข่าวคือมันมีกระแสข่าวออกมาบอกว่า
เบนเดมอนกับนพนัทที่ว่าเป็นคนสนิทกันเนี่ยนะคะติดต่อเข้ามอบตัวตำรวจบอกว่ายังนะคะไม่ได้มีการติดต่อมาขอมอบตัวแต่อย่างใดค่ะ
โอเคครับผม ล่าสุดอัปเดตอีนี่ อี พี สี่แล้วนะฮะ ครับผม โอ้ คนเดียว เลยอ่า นะฮะ อี พี สี่ แล้วค่ะเพราะเขาบอกเกิดจากยายดิวเนี่ยแหละถูกต้องไหม ดิ วเปิดประเด็นอู้ยดิวนี่ แซ่บเสมอต้นเสมอปลายขนาดเปิดประเด็นมาซะอย่างแซ่บ
มีลูกก็หล่อนยังแซ่บ อืมฉันว่าอยากจะรู้ทำไมอยู่ดีดิวเปิด แต่อยากรู้ว่าเปิดแบบเนี้ยน่ากลัวไหมพี่มด ก็เขาเมาส์กันว่า มีปัญหากันหรือเปล่า
คือทะเลาะกันคือแบบเหมือนกับเขาเขาทะเลาะกันแล้วก็หมายถึงว่าตอนที่คบกันน่ะแล้วดิวเขารู้สึกว่า อ่าผู้ชายเนี่ย
ไม่ค่อยดูแลเขาแล้วก็เขาจะอยู่โรงพยาบาลแต่
ทั้งทั้งที่ผู้ชายเนี่ยเป็นคนทำให้ดิวเข้าโรงพยาบาล แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่า อันเนี้ย มันไม่ถูก อุ้ย
นานแล้ว แต่มันนานแล้ว แต่แต่ตอนเขาคบกันอะยังไม่มีเรื่องนี้ใช่ไหม
ยังไม่มีเรื่องนี้ จบกันไม่ดีหมด อยู่ดีๆอะแสดงว่าจบกันไม่ดี
กันไม่ดีก็คงจะรอโอกาสใช่ไหมแล้วก็เลยเปิดโปรงหมดเลย ถูกต้องนะครับผม
เพราะว่ามันมีเรื่องบ่อนพนันออนไลน์ที่แบบว่าคนโดนจับไปแล้วคืออ้ำกับดาราที่เป็นดารา
นั่นแหละแยมอันนั้นเสร็จน้องดิวก็เลยรู้สึกว่าอะ
มันมีแบบนี้อีกก็เลยบอกตำรวจว่าเป็นแบบ เขาก็เลยบอกดิวเป็นอะไรอยู่ดีดิวแบบออกมาแฉ
เขาบอกเฮ้ยการแบบดิวไม่กลัวความปลอดภัยเหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งยายดิวบอกยายดิวไม่กลัว ไม่กลัว
นางบอกนางไม่กลัว ใช่พอดีก็ไปที่อยู่ที่ไต้หวันสามเดือน เพราะตอนนี้นางอยู่ไต้หวัน
ไต้หวันฮะไปตุดจีนที่บ้านของเซบาสเตียนก็ยังไม่กลับนะฮะ
แต่เห็นว่าท่านนั้นอยู่ฮ่องกงก็ไม่ไกลกันนะ ใช่ป่ะ แต่นางก็คงไม่ธรรมดา
ยายดิวคงไม่ธรรมดาหรอก ถูก เออถ้ากล้าเปิดอะเนาะคงต้อง
ก็ต้องเซฟตัวเองประมาณนึงเหมือนกัน ใช่ถูกแล้วแบบชี้แจงมาชัดเจน
บอกสี่บ่อใบไม้นี่คือแบบโอ้โหให้คำใบ้มาจนแบบรู้สึกว่า
ตำรวจ ไม่ต้อง ทำอะไรเยอะ อืม พิมพ์ชื่อเถอะใช่ก็ แล้วจี้ด้วยนะ หมายถึงว่าครั้งแรกออกมา
ปุ๊บถึงขั้นตำรวจออกมาว่า อ่าฮะไม่มีหลักฐานถึง
หลักฐานมันน่าจะโยงไม่ถึงสักพักยายดิวต่อเลยเป็นการแบบ
ได้สิ ก็เนี่ยจนคนที่เป็นตำรวจโดนจับเลยไง ปักยายดิวต่ออีก
เพราะว่าคุณดิวก็พูดประเด็นนี้ไว้เหมือนกันว่า ไปเมืองนอกนานๆ
เอาง่ายตอนนี้ก็โอ้โหตามล่า
ดูรอดูขยายผลอีกที จนกลายเป็นแบบเป็นคดีที่แบบ

เขารู้แหละว่าพระไม่ใช่ของเก่า

ที่ผ่านมาครูบาไก่ปฏิบัติ

ที่วัดศรีจันทร์พระอารามหลวงเขตเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ย
ชาวบ้านนะฮะในพื้นที่มิจฉาคิรีเนี่ย
มัชคีรีเนี่ยนะฮะ มาจากคีรี มาจากคีรี
ที่อำเภอโคกโพชัยขอนแก่น
ชาวบ้านสองร้อยคนรวมตัวโดยนัดหมาย โดยนัดหมายค่ะ
มารวมตัวกันบอกขอพบเจ้าคณะ

ขอพบเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นหน่อย
ที่มารวมตัวกันเพื่อจะมาขอความเป็นธรรมให้กับครูบาไก่นี่
ชาวขอนแก่นไม่ได้โง่หยุดทำลายศรัทธาชาวบ้าน
แรงศรัทธายังเยอะนะสำหรับครูบาไก่นะครับ
ความเป็นธรรมให้พระครูบาไก่

นะฮะ อุ้ย ถึงพี่หนุ่มเนี่ย อุ้ย นี่
พี่หนุ่มกัญชัยดูถูกชาวบ้าน นะฮะ
ก็ว่ากันไปนะครับตัวแทนชาวบ้าน

คืออันนี้ชาวบ้านกว่าสองร้อยคนอืมค่ะ
ออกมาขอความเป็นธรรมให้กับครูบาไก่
แต่เจ้าคณะเนี่ยบอกแม่อัตมาติดกิจนิมนต์
อืมไปต่างจังหวัดก็เลยไม่ได้พบนะฮะ
ปรากฏว่านางบุญกว้างนางบุญกว้างอายุสี่สิบแปดปี
เปิดเผยว่าตัวเองเนี่ยติดตามครูบาไก่มาสิบกว่าปีแล้ว ค่ะ
ตั้งแต่บวชเนรจนถึงปัจจุบัน ครูบาไก่เนี่ยประพฤติดี
กระทั่งมีอิ๊กคิวกับบุ๋มเข้ามาอยู่ที่วัดเนี่ยแหละ
สองคนนี้ ครับ ปัญหาทุกอย่างจึงเกิดขึ้น
คนที่วิจารณ์แล้วก็กล่าวหาครูบาไก่คือคนที่ไม่เคยมาสัมภาษณ์ในพื้นที่
อืมไม่เคยมาทำบุญกับครูบาไก่
จึงไม่รู้ความจริงแล้วยังมาว่าคนขอนแก่นสมองน้อยอีก
ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเนอะ อืม นะฮะนี่กำลังศรัทธาครูบาไก่นะฮะ
เหมือนเหมือนมาว่าคนขอนแก่นสมองน้อยอีก ถ้าคุณเป็นคนที่รู้จริงรู้ทุกอย่าง อืม
ก็ขอให้ลงพื้นที่มาหาชาวบ้าน มีเสียงไหมลูกครับ

ทีนี้มันมีป้ายที่เราเห็นใช่ไหมคะที่บอกว่าหยุดใส่ร้ายพระครูบาไก่
หลังจากที่ชาวบ้านกว่าสองร้อยคนมารวมตัวกันโดยนัดหมาย
แพรรี่ไพรวันก็ฟาดเปรี้ยงกลับไป ทันที ขณะ เดียวกัน
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาโกรธนะอย่างปียาเนี่ย
คุณปียาอายุห้าสิบห้าปีเขาบอกเลยว่าเขาโกรธแพรรี่มาก
เพราะอะไรไปดูถูกเกียรติหยามครูบะพระครูบาไก่
พระสงฆ์ที่ชาวบ้านเริ่มใสสัทธาแล้วยังดูถูกคนขอนแก่นอีก
อยากให้แพรรี่มาให้รู้มาให้เห็นกับสิ่งที่ชาวบ้านเขาศรัทธา
ไม่ใช่แค่ตามข่าวฟังคำบอกเล่าจากผู้อื่น
แล้วก็มาวิภาควิจารณ์ให้คนอื่นเสียหาย
ชาวบ้านไม่ได้ทำไม่ได้ท้าทายแต่อยากให้คนที่ไม่เคยรู้จักครูบาไก่
มาดูความจริง เป็นอยากที่วิจารณ์หรือเปล่า อืม
ขอให้หยุดได้แล้ว ขอร้องให้หยุดใส่ร้ายครูบาไก่ ครับ

ชาวขอนแก่นเท่ากับมีแค่พวกจุดที่เป็นมนุษย์ป้า
คลั่งพระหนุ่มจบแฮชแท็กไม่ใช่ประกันนะแต่เคมเก่ง
อันนี้แรงมากศรัทธามาสามสิบปีนี่คือศรัทธาตั้งแต่พระ
เป็นตัวอ่อนในท้องแม่เลยเหรอคะเพราะว่าครูบาไก่อายุสามสิบ อ่า ใช่ครับ
ทีนี้แพรรี่ค่ะออกมาฟาดคุณคุณท่านนี้แหละชาวบ้านท่านนี้แหละที่บอกว่าให้หยุดใส่ร้าย
ไปขุดมาเป็นของเก๊แบบนี้เหรอคะ
ถ้าการนำเสนอข้อเท็จจริงหรือการตั้งข้อสงสัยคือการใส่ร้าย
ดิฉันก็จนปัญญาที่จะโต้แย้งกับคุณป้านะคะ
ดิฉันอยู่กับพระศาสนามานานดิฉันเข้าใจดีว่า
ความศรัทธาเลื่อมใสส่วนตัวที่คาราวาสมีต่อพระ

ไม่อย่างนั้นจะมีชาวพุทธบางกลุ่มร้องไห้ขอให้พระที่
ฉันบวบกลับไปเป็นเจ้าอาวาสเหมือนเดิมเหรอคะ
แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามโดยที่สุดแล้วคุณป้าต้องแยกแยะนะคะ
ความเชื่อกับความจริงอาจไม่ใช่สิ่งเดียวกัน
ศรัทธากับความถูกต้องเป็นคนละเรื่อง
คือความศรัทธาอาจเป็นสิทธิส่วนบุคคลได้
แต่ความถูกต้องเป็นเรื่องของพระศาสนาโดยรวมค่ะ

ถ้าเราบอกว่าเราเป็นพุทธศาสนิกชน

ซึ่งมักตั้งอยู่บนพื้นฐานของความอคติ
คือลำเอียงด้วยรักลำเอียงด้วยหลง

ความจริงหรือถูกต้องที่ดิฉันเอ่ยถึง
ไม่ว่าคุณป้าหรือดิฉันหรือใครก็ตาม

ไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงหรือบิดเบือนให้มันกลายเป็นอื่นไปได้
วงเล็บเอ่อรวมไปถึงไม่มีสิทธิ์ห้ามไม่ให้ใครพูดด้วยนะคะ
สนิมย่อมเกิดแต่เนื้อในตนนะคะคุณป้า

พระไก่จะเป็นพระไม่เป็นพระ
สิ่งที่พระไก่ทำจะถูกหรือผิด
นั่นเป็นเพราะตัวของพระไก่เองค่ะ

หรือความศรัทธาอันมากล้นของคุณป้า
ไม่มีอำนาจเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงอันนี้ได้
ขอให้คุณป้าเข้าใจเสียใหม่นะคะ
จบ อืม โอ้ก็เสียมาเสียกลับ นะฮะ จบ ยาว เชียว

เหมือนทางเหมือนทางเจ้าคณะออกมาบอกมั้งคะว่า
ไม่ได้ถือว่าเป็นการอวดอ้างอุตริ ไม่
แต่ก็อัน มันไม่เหมาะสมแต่มันไม่ผิด
อย่าง อย่างที่บอก เอาจริง ถ้าสมมุติเราพูดกันแบบตรงถามว่าผิดไหม
โอเค มันไม่ มันไม่ใน ความรู้สึกของตัวเองในฐานะตัวเองสายมูอะ ไม่ได้ อาบัติปาราชิกไม่ได้ เข้าข่ายค่ะ ครับ

สมัยก่อนถ้าสมมุติเราตอนพระพุทธเจ้ายังอยู่
ก็อาจจะมีตุ๊ดแต่เราก็ยังไม่เกิดกันไหม

หมายถึงว่าประวัติของพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยเหรอ
หรือแบบว่าวันหนึ่งจะมีการขี่เจสกี
มันก็ไม่ได้มีบัญญัติเกิดขึ้นอะอ่า

มัน มันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาตามยุคสมัยแต่ที่แน่ๆสิ่งที่มันบัญญัติเอาไว้ก็คือการครองสมณสงฆ์ที่ควรจะเป็นของพระ ความเหมาะสม
ใช่คือตรงนั้นไม่ว่าอดีตหรือปัจจุบันมันยังคงอยู่ว่าพระสงฆ์ควรที่จะเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรเลยอะ วางตัวยังไง
ให้เหมาะสมกับผ้าเหลืองที่เป็นตัวแทนของพุทธศาสนา
เยอะ พี่ไปดูเทปเทปหนึ่งที่คุณพี่ดูสัญญาเคยสัมภาษณ์เอาไว้อะ พี่ดูสัญญาสัมภาษณ์ไว้ดีมากเลยเว้ย เขาไปสัมภาษณ์พระองค์หนึ่ง อืมอ่า อืม อ่า

เขาเคยต้องเช้ามาต้องวุ่นวายกับเสื้ออย่างพวกเราเราต้องวุ่นวายกับเสื้อผ้าหน้าผมสระผมทาครีมอะไรอย่างเงี้ยกังวล อะอะ
หนึ่งเขารู้สึกเขาแฮปปี้กับการที่เขาใส่แค่จีวอนอันเดียว
แล้วก็วันวันไม่ต้องทำอะไรแค่เอาชนะจิตของตัวเองให้ได้

ฟังคำนั้นปุ๊บเออจริงหน้าที่ของพระมีแค่นั้นจริงนะไม่ใช่
เดี๋ยวนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใช่ไหมคะพระพุทธคือพระพุทธเจ้า
พระธรรมก็คือพระธรรมคำสอนของศาสนาพุทธใช่ไหมคะ
พระสงฆ์ก็เป็นตัวแทนในการเผยแผ่ศาสนาถูกไหมครับ
ถือว่าเป็นตัวแทนที่จะคอยเหมือนกับเผยแผ่คำสอนเป็นสัญลักษณ์เป็นอะไรอย่างนี้ถูกป่ะคะ
แต่มินว่าอันนี้คือเข้าถึงแก่นของพุทธศา
ศาสนา พี่ฟังปุ๊บนะเว้ยเออว่ะพี่ดูสัมภาษณ์ดีมากเลยอะ
แบบพี่ดูฟังพี่ดูพูดอะ นั่งฟังพี่ดูสัญญาแบบเมื่อคืนทั้งคืนแบบ อืม
แล้วอ๋อแล้วเราอ่านข่าวพระ รู้สึกเขาจะเคยเป็นนายแบบดาราด้วย

วันหนึ่งเขาก็ศึกเขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจจะบวชนานหรอก
เขาก็รู้สึกว่าแค่วันหนึ่งใส่จีวอนขึ้นไปปุ๊บ

แล้วรู้สึกว่าวันหนึ่งมันไม่ต้องไปฟุ้งซ่านอะ

ไม่รู้ละหรือเปล่าแต่มันเขาแค่บอกว่ามันไม่ต้องไปฟุ้งซ่าน
มันแค่ชนะว่าอยู่กับตัวเองยังไงให้ได้เยอะที่สุด
ถูกต้องสิ่งที่เขาต้องปฏิบัติแต่ละวัน

มันมีแค่สิ่งที่แบบไม่กี่อย่างเอง

นะฮะก็คือละละทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วก็ปฏิบัติตัวปฏิบัติทำให้ดีแล้วก็เกิด

เขาติดใจในยูนิฟอร์มของพระสงฆ์

เคสที่เป็นพระสงฆ์หลายเคสก่อนหน้านี้มานานแล้วว่า
จริงอยู่ว่ามันอาจจะไม่ได้ผิดกฎของสงฆ์
ไม่ได้ถึงขั้นอาบัติปาราชิก
แต่สุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็คือโลกะวัชชะหรือว่าโลกติเตียน

ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่ได้ผิด

เออโอเคผิดไปแล้วเราทำใหม่หรืออะไรยังไง
ไม่ได้เห็นว่ามันผิดร้ายแรงขนาดนั้น
คุณก็ต้องยอมรับกับผลที่มันเกิดขึ้น
คือชาวบ้านเขาจะยังศรัทธาคุณอยู่ไหม
สมมุติว่าโอเคชาวบ้านสองร้อยคนนี้บอกว่าเขายังศรัทธาในครูบาไก่

แต่ชาวบ้านคนอื่นสังคมหรืออะไรก็

เพราะว่ามันเกิดขึ้นจากกรรมหรือการกระทำของคุณเองมากกว่า
สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ศรัทธาของประชาชนด้วย
ว่าถ้าถามลองถามพุทธศาสนิกชนทุกคนว่า

หรือวันนี้จะต้องทำไงรู้ไหม

ฉันว่าพระเกจิอาจารย์ผู้วิเศษจะต้องน้อยลง
ผู้วิเศษเยอะเธอ จริงค่ะ

คือมินว่าบางทีมันต้องกลับมาจุดเริ่มต้นที่ง่ายก็คือ

แล้วอีกอย่างหนึ่งคือวันนี้ก็ต้องยอมรับว่า
ธุรกิจที่ดีที่สุดคือธุรกิจความเชื่อ ความเชื่อ อืม

ไปเห็นพระที่แบบว่าสมัยก่อนอะ

เขาบอกวันนี้เราเราติดที่เขาแต่ก็มันก็ยากเนอะตัวฉันเองก็ยังทำไม่ได้ว่า
เราติดที่บุคคลเราไม่ได้ติดกับว่า

คือมินว่าจริงการมีพระที่เทศ
แล้วทำให้เราเข้าใจในในพระธรรมคำสอนมากขึ้นอะ

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ถูกต้องกับถูกใจมันก็ต้องแยก
การที่พระที่เราถูกใจเขาทำผิดกฎของของสงฆ์

คือมันก็ต้องมันก็ต้องแยกแยะเพื่อปกป้องพุทธศาสนา
แต่เราเองก็ไม่ได้แปลว่าการที่สมมุติถ้าพระรูปนี้เขาไม่ได้เป็นพระต่อไปแล้วเนี่ย
ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะสูญสิ้นศรัทธาในศาสนาพุทธหรือเปล่า
ง่ายวันหนึ่งเด็กรุ่นใหม่มันเดินมาถามฉัน
เรากำลังทำบุญสร้างโบสถ์สร้างโบสถ์กันใหญ่เลย อืม
เด็กมาถามคำนึงแล้วผู้ใหญ่ควรจะสะอึกนะ ค่ะ
สร้างไปเขามีคนอยู่กันกี่คนอะ
ทำไมสร้างย้ายใหญ่ก็อยู่กันแค่สามสี่คนเอง
เออว่ะมันน่าคิดเหมือนกันเนาะ

จริงไหม แล้วสร้างเพื่อให้คนสามสี่คนอยู่มันใช่แล้วเหรอ ใช่

เชียว แบบเหมือนกับว่าก็ยังไม่ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีหรือยังไม่ได้ ครับ
รับการบูรณะที่ดี แต่ต่างจังหวัดอย่างเหมือนอะง่ายๆ เหมือนของตักบาตร ของกรุงเทพเนี่ยเหลือ
ที่เหลือใช้ เหลือจะเป็นปัญหา ถึงขนาดมีการแบ่งนะโคราช ทับที่กันเห็นไหมแต่พระต่างจังหวัด ไม่มี ก็แปลกกันไป ค่ะ อืมทับที่กันอะ ไม่มี
บุญมันได้เหมือนกันไหมอะไรคือการบรรยัติ
ถูกต้องนะครับผมอะเดี๋ยวจบข่าวนี้ก็เชิญคุณผู้ชมทำวัดเย็นกันเลยนะฮะ เออดูแบบ
ดูมิ้น จริงจัง นะฮะนึกว่านั่งอยู่ในโบสถ์กับมิ้น ซึ้งใน พระธรรมมาก
ไม่แค่แบบคือคือมิ้นท์นับถือคริสต์แต่ว่าเหมือนจริงในทุกศาสนามันก็มีเคสแบบนี้เหมือนกันหมด
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราทุกคนไม่ว่าจะศาสนาไหนมันเป็นมนุษย์อะค่ะ
มันไม่มีทางที่เราจะสามารถแบบทำได้ดีเท่าพระศาสดาหรือพระเจ้าหรืออะไรอยู่แล้ว
เราก็แค่ยึดตามหลักคำสอนแล้วเราจะไม่ผิดหวัง
ใช่เพราะฉะนั้นก็ยึดตามคำสอนอย่างที่มิ้นบอกน่าจะดีที่สุดนะฮะ
มาถึงหนึ่งเรื่องกันบ้างวันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่ามีพนักงานคนหนึ่งฮะทำงานจนเสียชีวิตนะครับ
สุดเศร้าครับคนวงการทีวีฟุบดับคาโต๊ะนะครับผม
ขณะโหมงานหนักเคยตัดเพาะคงต้องรอให้ตายก่อน
เป็นเรื่องใหญ่นะครับกลายเป็นข่าวสะเทือนใจของคนทำงานครับ
หลังเพจจอดับนะครับได้เผยเรื่องราวของคุณเบิร์ตครับ
หนุ่มใหญ่ในวงการทีวีที่ทำงานหนักจนร่างกายแล้วก็

โดยระบุว่าคงต้องรอให้ผมตายก่อนละมั้ง
ที่เบิร์ตเนี่ยต้องมีติดตัวตลอดเวลาคือถุงใส่ยา
แต่โดยรวมเนี่ยเขาก็แข็งแรงดีนะครับ
ไม่ถึงขนาดล้มหมอนนอนเสือแต่เหมือนชายวัยสี่สิบกว่าทั่วไป
ที่มีปัญหาเรื่องความดันเรื่องน้ำตาลเป็นธรรมดา
ถ้าวงจรชีวิตเนี่ย ถูกต้องมด ใช่ฮะ สี่สิบเหรอ โอ้ยฟังแล้วแบบ
ถ้าวงจรชีวิตดำเนินไปอย่างที่ควรจะเป็นเนี่ย
เป็นสัดส่วนที่เหมาะสมทั้งการทำงานการกินการพักผ่อน
นาฬิกาชีวิตของเบิร์ตเนี่ยก็คงจะไม่หยุดเดินเร็วขนาดนี้
คงไม่ถึงขั้นกับฟุบไปกับโต๊ะหยุดหายใจขณะยังทำงาน
การเป็นเจ้าหน้าที่จัดผังรายการของสถานีโทรทัศน์เนี่ย
บางคนอาจจะคิดภาพไม่ออกนะครับว่ามันสาหัสขนาดไหน
เอาตรงนะครับไม่มีงานไหนหนักเกินไปหรอก
ถ้าผู้บริหารวางโครงสร้างองค์กรอย่างเหมาะสม

ถามว่าแล้วผู้ใหญ่เนี่ยไม่เคยหาคนมาช่วยเบิร์ตเลยเหรอ
นะครับ นะครับก็พอจะมีบ้างแหละ
แต่ส่วนใหญ่เป็นการโยกคนจากแผนกอื่นนะครับ
เพราะต้องการกดดันให้คนนั้นเนี่ยลาออกครับ

ไม่ใช่การส่งคนมาช่วยเหลือให้งานมีประสิทธิภาพจริง

จะรู้ว่าพี่เบิร์ตเป็นคนเงียบสุภาพเรียบร้อย

อาจจะเป็นเพราะบุคลิกที่เขาเนี่ยต้องเป็นแบบนี้นะครับ
เลยทำให้เบื้องบนเนี่ยไม่เคยสนใจใยดี
ศักดิ์แต่ว่าโยนงานให้ทำโครมโครมโครม
เพื่อนที่เคยร่วมงานกับพี่เบิร์ตแทบทุกคน
เนี่ยล้วนแต่เคยได้ยินเบิร์ตพูดเชิงตัดเพราะว่า

อืมก็คงจะจริงอย่างที่เบิร์ตว่า

ไปย้อนอ่านโพสต์ก่อนหน้านี้ได้นะครับ
นี่นะฮะก็ต้องขอแสงความเสียใจกับ

ก็คือฟุ๊บแล้วก็บอกเห็นเขาบอกว่า

ว่าเอ้าเขาไม่ได้หลับเขา ตาย คือมิ้นเห็นตั้งแต่เช้ามิ้นเห็นคนแชร์โพสต์เนี้ยเยอะแบบเยอะมากแล้วแล้วความเราแบบเราทำงานทีวีกันน่ะ เขาไม่มีลมหายใจแล้ว มินก็ทำงาน
หนักด้วย น้อง เจ็ดวัน เออ เจ็ดวัน ไม่แต่ว่ามินอาจจะยัง
ไม่หนักเท่าเขา แบ่งเวลาชีวิตดี ๆเออต้องนอนพักผ่อนบ้าง เราต้องนอนเยอะ การนอนเนี่ยการนอนกับความดันเนี่ยลูกจริง แล้วหลายๆคนก็ไปกันโดยไม่รู้ตัวมันทุกวันนี้การจากลามันไม่ได้บอกก่อนนี่ว่าร่างกายเราเหนื่อยเรา เรื่องนอน จริงอันนี้มันเห็นด้วย

อายุก็ไม่เยอะคืออย่างตอนนั้นที่มันมีข่าว

แสดงความเสียใจด้วยจริงๆเอาละเดือนนี้วันแห่งความรักเป็นยังไงครับคุณมิ้น

ฉลองวันเกิดวันก่อนเนี่ยค่ะเพราะเพื่อนกลัวว่า

ใช่ผู้ชายเยอะนะร้านนั้นอะเออใครเป็นคนเลือกอะ

ตกลงปรงใจกันว่าไป
เดี๋ยวเบรกสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าใส่ไข่กันต่อครับ

ตอนนี้คนจีนจะเริ่มกลับมาแล้ว
คือเอาจริงตอนนี้หนูไปที่ไหนในกรุงเทพนะเจอแต่คนจีนไม่ เจอคนไทยเลย อ่า

แต่ขณะเดียวกันวันนี้ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยแล้วว่า
ทร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย
นักท่องเที่ยวชาวจีนแบบกรุ๊ปทัวร์คณะแรก

หลังจากนี้ก็จะเต็มเหนียวแล้วนะฮะ

นี่ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ยภายหลังกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็การท่องเที่ยวจีนเนี่ย
อนุญาตให้บริษัทนำทัวร์จัดกรุ๊ปทัวร์
นำท่องเที่ยวเดินทางออกเที่ยวต่างประเทศได้
โดยวันนี้เริ่มต้นนำร่องเนี่ยยี่สิบประเทศ

ซึ่งปรากฏประเทศจีนเนี่ยเขาบอกเอาละคุณออกไปเที่ยวกันได้แล้ว

ของหมดหมดหมดแบบหมดเชลหมดเชล

หมดเชลล์เลยอะ จริง โอ้โห คนไปเที่ยว

ตอนที่พี่ไปกับตอนที่เขาล็อกบทบทล็อกดาวน์

วันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวประเทศจีนอนุญาตให้บริษัทนำเที่ยวจัดกรุ๊ปทัวร์เนี่ย
นำนักท่องเที่ยวออกเที่ยวต่างประเทศได้

เราเป็นหนึ่งในยี่สิบประเทศนำร่อง

กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยบินตรงจากกวางโจที่ประเทศจีนสู่ดอนเมือง
ด้วยสายการบินสปริงแอร์ไลน์เนี่ยนะฮะ

นักท่องเที่ยวแบบกรุ๊ปทัวร์สองคณะจำนวนสี่สิบคน

นักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางมาด้วยตัวเองอีกเก้าสิบคน

เหมือนเราไปญี่ปุ่นไปเกาหลีเราก็ไปของเราเองอะไรอย่างนี้

เขาจะเดินทางไปตามโปรแกรมเที่ยวหกวัน

แล้วก็ไประยองเงี้ยนะ

แล้วเขาก็อีกจุดหนึ่งที่คนจีนอยากจะไป

แล้วเขามีซาฟรีอยู่ที่นั้นด้วย

คนจีนเริ่มชอบไหว้พระมากขึ้น

ตอนนี้คนจีนชอบมูเขาบอกพม่าเอง

เขาบอกว่าวัดปากน้ำภาษีเจริญ

เพราะว่าภาพที่โซเชียลเขาแชร์ไปคือ

เขาจะต้องไปเดินย่านเยาวราช

หลายอย่างนี้กระดูกหมู
ท่านมาแบบอิ่มยาวแล้วมันอยู่มันถึงปี
ที่ไปไหนอะมีแต่ชาบูจิ้มจุ่มชาบูจิ้มจุ่ม
ยาวติดกันแล้วเต็มทุกร้านอะ

มีการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในภาพรวม
ถือว่าเป็นความท้าทายของททแหละ
จากสถิติวันที่หนึ่งมกราถึงสองกุมภาพันธ์เนี่ย
ตอนนี้คนจีนเดินทางเข้ามาอีกนิดนึงจะแสนแล้วนะฮะ เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า

จำนวนเที่ยวบินเนี่ยจากท่าอากาศยานในเมืองต่างของจีนเนี่ยมาประเทศไทย
ดีใจกับแอร์เอเชียดีใจกับทุกสายการบินเลย

เพราะเมื่อก่อนนี้เครื่องบินจอดกันอยู่เฉยนานเหมือนกันนะครับผม
วันนี้ไตรมาสแรกของเราเนี่ยน่าจะจบที่สามแสนคน
โอ้โหไตรมาสแรก ปกติ

อยู่ แต่อย่าลืมว่าเขายังไม่ปล่อยหมดไง น้อยอยู่

เตรียมตัวเถอะสำหรับพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้
เชื่อเถอะวันนี้มันเปิดแล้วเนี่ยเราเตรียมตัว
เตรียมตัวอย่างเดียวว่าเฮ้ยเราจะขายอะไรจะทำอะไร

แต่ที่เขาชอบมากที่สุดอย่างที่มดบอกเลยคือเครื่องลางนะ
เครื่องลางอย่างที่เชียงใหม่มดสองหูอะไรนะ

เหมือนแบบเป็นวัดแล้วก็มีอ่ามันเป็นเครื่องรางใช่
เอาไว้ค้าขายหรือว่าสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะ
เขาชอบเขาบอกชอบบูชาหรือว่าเขาไปภูเก็ตเนี่ย
แต่มันก็แล้วแต่ว่าเออมันก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าอะ อืมอืม แล้วแต่

ก็เหมือนกับเราไปไหว้กังหันอย่างเงี้ย อ่าแชร์กงเหมียว
เราไปไหว้กังหันน่ะเราหมุนหมุนหมุนหมุนเนี่ยฉันต้องกลับไปหมุนอีกครั้งที่แล้วฉันหมุนแล้วฝืด
นี่หลายคนหลายคนบอกว่ามาห้วยขวางระวังนะ

หนุ่มเมายาหลอนผีเข้าครับคุณผู้ชมครับ

เป่ากระหม่อมผีหนีกระเจิงฮะ
แม่คุณดูครับต้องเป็นให้มากกว่าตำรวจแล้วตอนนี้
กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะครับ

ครับนะฮะได้นำคลิปวิดีโอมาโพสต์
โดยเป็นคลิปที่คุณตำรวจครับ

มาวางทาบบนหน้าชายคนหนึ่งฮะ
ก่อนเป่ามนต์ท่องคาถา

นี่ครับดูฮะให้ดูยันนะครับนี่ครับกราบแล้วครับกราบหนึ่งกราบสองกราบสามนะฮะ
แล้วก็พาชายคนนี้เดินรอบบ้านพร้อมพรมน้ำมนต์ตามจุดต่างๆทั้งห้องน้ำและห้องนอนครับ
ดูครับพี่เขาสุดยอดจริงๆฮะแต่ถ้าสังเกตสายตาของผู้ชายคนนี้ดีๆจะเห็นว่า
ตาเขาลอยลอยนี่ครับพรมน้ำมนต์แล้วฮะ ใช้ อะไรอะ ใช้ดอกไม้จันทร์ นะฮะ
ใช้ดอกไม้ที่อยู่ในบ้านนั่นแหละเป็นดอกไม้เนี่ยปลอมแล้วก็เอานี่ครับ
มาลดหัวด้วยเป่ากระหม่อมกันไปฮะ นี่ครับเป็นคนเมามันก็ไม่ดี เท้าแข็งแข็ง
เป็นคนดีเธอก็ไม่เอานะฮะนี่ครับไปแล้วครับ
เดินตามบ้านห้องน้ำก็ไม่เว้นครับ เข้าไปพรมด้วยฮะ
เป่าทั้งบ้านเลยถูกต้องครับเดี๋ยวมีผีห้องน้ำฮะ
เอาละครับนี่ดูครับแต่ดูลักษณะของชายคนนี้ตาลอยลอย
เหมือนคนไม่ได้นอนมาหลายวันครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเสพยาบ้ามา
เต็มคาราเบล อืมเสพมาจนหลอนนะครับคนที่บ้านทนไม่ไหว ยาบ้า
จึงต้องแจ้งตำรวจให้มาช่วยซึ่งพี่ตำรวจเนี่ยก็พาเดินพรมน้ำมนต์
เจ้าตัวก็พยายามอธิบายว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่ผีนะ
แต่เหมือนมีใครยืนอยู่นี่ครับเขาว่าอย่างนั้นเสพยาจนหลอน ถูกต้อง ถูกต้อง อ๋อหรอ ยาบ้าไงลูกเดี๋ยวนี้หลังๆออกเวนี้เยอะนะคะ
โอ้โหสุดยาบ้างไอ้ลูก
ที่มีเพลงของหลวงพ่อกลวยไงที่การทัศนะไง
เพลงหลวงพ่อกลวยที่แบบเป็นร้อยล้านวิวเลย
ใช่นะครับผมนะฮะ สุดยอดพี่ตำรวจแจ๋วมากครับ ดีจัง
เอาละเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อฮะ ครับผม

มีเรื่องมาให้ชาวเน็ตได้เผือกกันอีกแล้วนะฮะ
เมื่อเพจเจ๊มอยร้อยแปดเนี่ยเขาได้เขียนแฉพฤติกรรมของนักร้องดัง
โดยระบุว่าเกิดเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงที่โด่งดังด้วยลำแข้งตัวเอง
แต่ก็ควรมีมารยาทนิดนึง
ไม่ใช่ไปทำงานแล้วกลิ่นละมุดหึงไม่พอ
ยังทำตัวกลางโวยวายใส่ทีมงาน

คนดีด้วยรักอีพิมเมียทนายเจมส์
ค่ะ โอ้โหมิ้นไม่ต้องถาม ใครอะ มันก็ เยอะแยะ

นี้กว้าง แล้วมันก็เยอะด้วย

ใครอะ

เอาน้ำจุ่มหัวเลยอะ มีเมามาไล่กลับก็

เหรอด่าแล้วเกิดมันต่อยเราขึ้นมาทำไงล่ะเธอ เพราะพี่มีแต่ให้ ไม่ก็อ้ำอยากกินมึงไปกินที่สุดไม่ต้องออกที
ก็ไปให้สุด ไปให้สุดลูกเต็มคาราเบล เออ ถูกให้ตังค์ไปกินเหล้าอีกด้วย จะได้ไม่มาเป็นกระแสที่ราย
การเราเนอะ ถูก ปรากฏว่าตุ๊กกี้เขาไปคอมเมนต์ ว่าพี่เหรอหลุดได้ไงเนี่ย

นึกว่าตลกเจ๊ มอยก็เข้าไปคอมเมนต์หนูรู้ว่าแม่รู้ส่วนนักร้องคนดังกล่าวจะเป็นใครนั้นยังไม่มีใครรู้ และยังไม่ อืมครับผม

มันก็มีเยอะแยะไหมวะ ไม่ตื่นเต้นอะ เยอะมาก ตรงเนี้ยนะเข้าไปดูในโลกโซเชียลก็ยังหาพี่เชาก็ยังหาคำตอบไม่ได้หรอก มีอีกประเภทหนึ่งอะร้องเพลงล็อกทุกอย่างเลยแต่ไม่กินเหล้า แล้วอ่า เออใช่
ทำไมไม่รับงานคอนเสิร์ตกลางคืนไม่รับ อ๋อ ไม่สามารถรับได้ทำไมอะ ถือศีลแปด แล้วแล้วเพลงมึงดังจะตายไม่ร้องเพลง เออแล้ว ผับเล่นอะไรอย่างงี้ เลิศเนาะ อ่า เลิศดีอะ
เขาแบบยาวนานจริงนะ

รางวัลก็ต้องให้แม่เขาแหละ
เนาะ แกรมมี่อวอร์ดนี่เป็นรางวัลที่แบบ นักร้องศิลปินทุกคนเขาตั้งหน้าตั้งตารอลุ้นกันทุก สุดยอด
เพื่อรางวัลนี้เลย ในอาชีพของเขา มันเป็นรางวัลยิ่งใหญ่
ในวงการเพลงอะ ใช่ เหมือน Hall of Fame ของชีวิตเขาด้วย

ใช่ขอให้สวยขอให้รวยแบบไม่มีเหตุผลนะพี่นัทนะ นะครับผม

พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดีครับ ค่ะ สดกว่าไทย เพิ่ม
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะขอบคุณครับค่ะขอบคุณครับ